ความเคลื่อนไหวด้านการเมืองวันนี้นะครับยังคงมีการพูดถึง
เรื่องการนำเสนอนโยบายปฏิรูปกองทัพและปรับลดงบประมาณ
เพียงอย่างเดียว ติดตามจากรายงานครับ

ของประเทศเนี่ยมันคือภาษีของประชาชน
และเป็นภาษีของพวกผมด้วยนะครับ
ทหารทุกคนเสียภาษีหมด

ทหารเอาภาษีประชาชนไปใช้
ทหารเสียภาษีผมเสียเงินเดือน
เงินเดือนผมเนี่ยหนึ่งถึงสองเดือนที่ต้องเสียภาษีไป
หลังพรรคการเมืองนำเสนอนโยบายตัดงบประมาณกองทัพ
พลโทคงชีพตันตรวานิชโฆษกกระทรวงกลาโหม

งบประมาณที่กระทรวงได้รับการจัดสรรย้อนหลัง ยี่สิบห้า ปี
พร้อมระบุกองทัพได้รับงบประมาณตามความเหมาะสม
ไม่มีอะไรแตกต่างจากกระทรวงอื่น
พร้อมยืนยันงบประมาณของประเทศ

เพราะทหารทุกคนก็เสียภาษีด้วยเช่นกัน
ขณะที่นายสนทิรัฐสนทิจิระวง
เลขาธิการพักพลังประชารัฐเห็นว่า
ไม่ควรดึงกองทัพเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเมือง
โดยเฉพาะในช่วงการหาเสียงเลือกตั้ง
เพราะกองทัพมีหน้าที่ดูแลความมั่นคง

ว่ากองทัพเป็นส่วนหนึ่งของการทำให้เกิดรัฐประหาร
นายสนทิรัฐบอกว่าการรัฐประหารทุกครั้ง
เกิดขึ้นจากนักการเมืองไม่ใช่กองทัพ
การจะบอกว่าไปแก้ที่กองทัพเพื่อป้องกันรัฐประหารนั้นเนี่ย
เป็นการแก้ที่ที่ไม่ใช่ที่สาเหตุของปัญหา
ย้อนหลังทุกครั้งที่รัฐประหารเกิดจากอะไรครับ
เกิดจากความล้มเหลวของฝ่ายการเมือง
เกิดจากฝ่ายการเมืองไม่สามารถดำเนินการทางการเมืองแบบปกติได้
เกิดจากปัญหาทางการเมืองทั้งสิ้นนะครับ
แม้กระทั่งที่ผมพูดเสมอว่ารัฐประหารล่าสุดเมื่อปี ห้าเจ็ด นั้น
ก็ไม่ได้รัฐประหารรัฐบาลที่มาจากประชาชน
แต่เป็นเวลาที่ไม่มีรัฐบาลเป็นรัฐบาลรักษาการที่เดินหน้าไม่ได้
ส่วนนายอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ยืนยัน
นโยบายหาเสียงพรรคการเมืองกรณีงบกลาโหม
เป็นสิทธิ์ที่ทุกพักจะเสนอได้
พร้อมระบุเมื่อครั้งที่ตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรี
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณก็ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
มีการปรับลดงบกลาโหมด้วยเหตุผลเช่นกัน
ด้านนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยบอกว่า
ต่างคนต่างมีหน้าที่หวังให้ทุกคนคิดเพื่อบ้านเมือง
และหากใครสร้างความขัดแย้งคนนั้นคือคนที่หนักแผ่นดิน

ทำให้ประเทศไทยย่ำอยู่กับที่มาเป็นสิบปี
หากทั้งสองฝ่ายยังไม่ลดลาวาสอกยิ่งต้องมีภูมิใจไทย
มิเช่นนั้นตั้งรัฐบาลไม่ได้แน่นอน
ส่วนการเลือกตั้งมั่นใจว่าเกิดขึ้น
เพราะหากไม่มีการเลือกตั้งเกรงว่าผู้มีอำนาจ
รับผิดชอบกับสิ่งที่ตามมาไม่ไหว
นายจตุพรพรมพันธ์ประธานกลุ่มนปช.
เสนอไปยังพลเอกประยุทธ์จันโอชา
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีภักดิ์พลังประชารัฐ
กติกาการเลือกตั้งทำให้พักที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์
มีเสียงสวสองร้อยห้าสิบคน
และต้องการเสียงจากประชาชนเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบหกเสียงเท่านั้น
หากภักดิ์พลังประชารัฐได้เสียงไม่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบหกที่นั่ง
ท้าให้ผลเอกประยุทธ์ประกาศอย่างลูกผู้ชายว่า
ขอถอนตัวจากแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี

ขนาดออกมาแล้วนะ ว่าวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาจะ หกสอง
มันยังคิดตลอดเวลาว่าทำไงถึงจะเลื่อนการเลือกตั้งต่อไปได้อีก
ทำไงการเลือกตั้งจะเป็นโมคะได้
มันจะได้อยู่สืบทอดอำนาจต่อไปเห็นไหม
มันไม่หยุดนะ จะคิดสืบทอดอำนาจไปเรื่อยๆ
ปิดท้ายที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเว
หัวหน้าพักเสรีรวมไทยเปิดเวทีปราศัยฝั่งธนบุรี
กล่าวตอนหนึ่งว่าประเทศกำลังเจอปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในตอนนี้
คือทหารทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพล
ใช้อำนาจจากภาษีประชาชนตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ที่อ้างว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งทุจริตในตำแหน่ง
เพื่อเป็นเส้นทางสู่การยึดอำนาจรัฐประหาร
และปัจจุบันต้องการที่จะสืบทอดอำนาจ